เดี๋ยวจะพาไปดูอย่างที่คุณนิวนาวบอกว่าอะไรที่มันขนลุกขนพองแล้วก็เรามีนำเหนอด้วยเหมือนกันนะ ใช่แล้ว
ไปดูกันหน่อยกับที่นี่นะครับที่จังหวัดสงขลาไปเจอกับอะไรก็ไม่รู้
ไม่ได้มาแค่ตัวอย่างเดียวมันมาเป็นไข่ด้วย

ตัวยาวฟื้ยเชียวค่ะ
เดี๋ยวผมขอบอกอีกทีแล้วกันว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ

บริเวณข้างลานจอดรถร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลเขาหัวควายอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี

แต่มันมาทำเป็นรังเลยครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าที่บริเวณกองไม้แห่งนี้นะ
พอเจ้าหน้าที่เขามาถึงเขาเจองูเหลือมอย่างเดียวไม่พอ
เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเจออะไร
ซึ่งนั่นก็คือไข่งูเหลือม
โอ้โหมากับลูกด้วยเลย
ในอนาคตนี่รู้เลยว่าจะเจออีกเท่าไหร่

ส่วนเจ้าตัวงูมันยาวยาวมากนะ

แล้วตัวกำลังแบบใหญ่เลยนะเนี่ย

อื้อฮือ

งูเหลือมเนี่ยยิ่งมันกกไข่อยู่อย่างนั้น
มันก็มีความดุร้ายนะด้วยความที่สัญชาติยานของงูแหละครับ
คุณผู้ชมครับเขาก็ต้องหวงไข่หวงรัง

หมอรักษาโรคเหรอคะ หมองูครับ
เป็นหมองูที่ไม่ได้ตายเพราะงู
เพราะเป็นหมองูที่มีสติแล้วก็มีความสามารถ
ความชำนาญในการจับงู นี่ไงจับงูได้สบายสบาย
เพื่อที่จะนำไปคืนปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ

อย่างที่ผมบอกพอจับแม่งูออกมาแล้ว
เอาแล้วลูกมันล่ะ อยู่ตรงนี้ไง
ชี้ให้ดูเลยนี่คือไข่งู
บางคนไม่เคยเห็นไข่งูเป็นยังไง เป็นแบบนี้ ใช่
แล้วบางฟองกำลังจะออกมาแล้ว
กำลังจะลืมตาดูโลกแล้วสำหรับเจ้าลูกงูบางตัว
แล้วมีเยอะนะเนี่ยคุณดูสิกองกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เยอะมากครับเขาบอกว่าพบนะประมาณสักยี่สิบกว่าฟอง
หือมาเป็นดงเลยทีนี้ เนี่ย
ไข่งูมันจะไม่เหมือนไข่ไก่คุณผู้ชมครับ
คือมันจะแบบอ่อนบางมันจะยวบ
มันจะไม่ได้กลมรีแบบว่าหน้าแบบเปลือกแข็งเนียนกริ๊บแบบนั้น

เพราะว่าอะไรรู้ไหมฝากเตือนไงนี่มันหน้าฝน
ใช่แล้วช่วงนี้นะสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย
มันก็พยายามไปหาที่อยู่ที่ซุกที่ซ่อนที่แอบแบบนี้
แล้วไม่ได้ไปตัวคนเดียวไงมีลูกมีหลานไง
คลอดไปขยายพันธุ์กันเอาไว้
ถ้ามันเป็นสัตว์ที่ไม่อันตรายก็เอาว่ากันไป

แต่นี่ถ้าเป็นสัตว์แบบนี้ก็ต้องแจ้งเจ้าที่แหละ

เฮ้ยเวลามันกัดรัดขึ้นมาทำเป็นเล่นไหม
ไม่ว่าจะมีพิษหรือไม่มีพิษ

อ่านะก็ต้องเฝ้าระวังกันให้ดีนะคะ
ช่วงนี้บ้านเราอยู่ใกล้ป่าไหมอะไรยังไง